ทำไมความรักครั้งนี้มาถึงรวดเร็วว่าเฮ้ยสามเดือน แล้วหนูพร้อมที่จะแต่งงานแล้ว
คือสำหรับสำหรับเนยเนี่ย เราคือเนยก็ผ่านความรักมาค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะ
ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนข้างนอกอาจจะไม่ได้รับรู้หรือประสบมากับเนยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าเนยค่อนข้างเนยมั่นใจในตัวเองแล้วเนยก็รู้ว่าเนยรู้ว่ารักครั้งนี้มันคืออะไร
รู้ว่ามันไม่เหมือนกับครั้งก่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเนยก็ คือมันเป็นความรู้สึก ที่เรารู้สึกได้ค่ะว่า มัน
มันต้องเป็นแบบมันต้องเป็นคนนี้แล้วแหละ

บางคนจะบอกระยะเวลาเรารู้จักกันแค่สามเดือนเนี่ย มันไม่น่าจะรู้ ตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันได้
ใช่เนยเข้าใจค่ะแต่ว่าคือสำหรับเนยอะเวลาเนยคบใครเนยค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งนั้นเนยจะเป็นตัวเองของเนยร้อย
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่คบเนยก็จะบอกเขาว่าเราจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้เหมือนแบบดูกันไปเลยว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเราจะคบกันได้ไหมแล้วนิสัยเราเป็นไงถ้ามันเข้ากันได้มันก็คือดีอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าเข้ามากันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็คือเลิกกันไปแต่ในระยะเวลาสามเดือนอะไรเงี้ยมันสำหรับเนยกับครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะเห็น อะไรหลายๆอย่างเยอะอะค่ะ
แล้วบททดสอบกับทางครอบครัวเขาหนูจะผ่านมันไปได้ยังไง

แล้วได้มีโอกาสไปเคลียร์กับแม่เขาไหมคะ
โอ้ยคนที่เคลียร์กับแม่เขานู่นลูกชายเขาไม่ใช่หนูนี่
แล้วที่สำคัญคือไอ้สามเดือนหรือกี่เดือนกี่ปีเนี่ยไม่มีความหมายหรอกจะบอกให้โบราณการก่อนยิ่งกว่านี้อีก
เพียงแค่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ว่าคนคนนี้นั้นคือคู่เรา
มรณะ แปลว่าอะไรแปลว่าปุตตะเป็นมรณะเนี่ยหมอดูมันก็ทายดวงชะตานี้ต้องทำแท้งยังไงก็ต้องทำแท้งทำแท้งต้องทำแท้งเนี่ย
แต่มันอาจจะแปลว่ามีลูกยากก็ได้
มันอาจจะแปลว่าหลุดไปก็ได้
มันหลายประการคือเรื่องนี้เรามีประสบการณ์เนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลานี้มันไม่มีอยู่แล้วนะ
เห็นความรักของแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้แล้วโอ้โหหวานชื่นเหลือเกิน ใช่ไหมคะ
หลายคนฮะอยากจะมีความรักบ้าง
เอาล่ะราศีไหนในปีนี้ความรักมีโอกาสที่จะหวานชื่น
ปีและสองถึงสามปีที่ผ่านมาสองจังหวะนี้
ราศีกันกับราศีมีนโดนหนักมากเลย
ตอนนี้คนเกิดราศีมีนเนี่ยมีโอกาสจะสมหวังในความรัก

ความรักที่มีโอกาสลงเอยแต่งงาน

หวานชื่นจะเป็นเวลาของชาวราศีมีนและราศีกัน

เรื่องสุขภาพมาเรื่องสุขภาพ

เนยหนูอาจจะทำเรื่องกรรมเรื่องนี้มาหลายชาติ
พบเรื่องเกี่ยวกับบุตรเรื่องลูกเนี่ยเวลาหนูทำเขา

หนูกับแฟนก็ขออุทิศบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งทั่วสากลจักรวาลจะใครก็
ตามทีหรือเราในอดีตชาติหรืออะไรก็ตามทีขออุทิศบุญนี้ให้เขา
จะเป็นผลดีต่อตัวเองในข้อแนะนำ

เล็กน้อยตลอดการตามฤดู

ตามเวลาฤดูการที่เป็นไป
น้องออดแอดอย่างที่พ่อหมอรักพูดไหม

ไม่เขาไม่ได้ดูแค่นั้นนะกระดูกกระดูกฟัน

คู่ด้วยหนูฟันกระดูกหนูเนี่ยฟัน

หรือกระดูกข้อเข่ากระดูกต่างจะปวดนะ

ทั้งคู่เลยนะ ทั้งคู่เป็นเหมือนกันป่ะ

จะรู้ว่าตัวเองเป็นคนเหมือนเหมือนเป็นโรคกระดูกบางนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

กระดูกแบบบางผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะของหนูใช่ไห

ก็เนยจะเป็นอย่างที่บอกค่ะจะแบบ
เดี๋ยวก็ภูมิแพ้เดี๋ยวก็ขึ้นตา

ใช่เป็นผื่นแต่ว่าไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงค่ะ

เรื่องสุขภาพร่างกายไม่มีอะไรน่ากังวล

ทั้งสองคนนี้ใช้เงินล้างผ่านนะ

เพราะฉะนั้นควรจะไปซื้อกองทุน

หรือหาการลงทุนในอินฟราสเตอร์ต่าง

ที่ต้องผ่อนชำระหรือซื้อรถที่ต้องผ่อน
อย่าไปใช้เงินสด ที่ซื้อไป

อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ซื้อบ้านเนาะ ซื้อบ้านที่อยู่กันทุกวันนี้ใช่ไหมฮะ พวกหนูก็เป็นคนผ่อนกันเอง ค่ะใช่ ใช่ ซื้อบ้าน

หนูเยอะแล้ว ให้แจมเป็นคนถามคำถามสักสอง
ศึกษาเข้าใจกัน แล้ว

ถึงสิงหาปีสองร้อยหกสิบสองนั่นเป็นเวลา

มันไม่แต่งก็ได้แต่มันที่จะแต่งแล้วดีเนี่ย
ทุกอย่างเอื้ออำนวยเหตุการณ์เรื่องราวชีวิตครอบครัวพร้อมแล้ว
ถึงการควรแต่งเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะพร้อมในเวลา
สิงหาปีสองร้อยหกสิบเอ็ดเป็นต้นไปหนึ่งปีตั้งแต่บัดนั้น

ก็ให้เหรียญลาหูเพราะเวลาเสาเนี่ยมะเร็งใช่ไหม
เอาราหูมาบูชาพิควนะโชคใหญ่ธนสาพระราหูต้องพระสวรา
เปลี่ยนจากเคราะห์เป็นโชคมันจะเกิดโชค

แล้วจากนี้จะร้องเพลงเมื่อใดก็ใช้สีพึ่งนี้ป้ายสีฝีปาก
เหมือนอาจารย์กับแม่หมอแหม่มออกก่อนออกเลย

สีพึ่งมหาเสน่หมเมตตามหานิยม
เราขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองคนที่อยู่ฝั่งนู้นด้วยกันนะ
ไม่ได้ตั้งใจมาเป็นแขกแต่โดนเราซักเลยอะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
น้องเนยค่ะสุดท้ายฝากข้อคิด
ก็สำหรับเนย ก็คิดว่าน่าจะเป็น
เรา คือเราไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราช่วงไหนมันจะมีช่วงที่ดีแล้วช่วงที่มันร้ายมันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าสำหรับเนยคิดว่า ในเวลาที่เราเจอช่วงที่เลวร้ายอะไรเงี้ยเราควรจะมองหาสิ่งที่ดีในเวลาที่เลวร้ายให้เจอค่ะ
เนยเชื่อว่าถึงแม้เราจะเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายหรือเราจะเจออะไรถมเข้ามาอะไรเงี้ย
เชื่อว่ามันยังมีมุมดีอยู่ในเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายค่ะ
ก็ถ้าเราหามันเจอเราจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยใช้ชีวิตต่อไปได้แบบอย่างมีความสุขในเวลาที่มันถึงจะเลวร้ายก็ตาม ใช่ ถึงมันจะดูแย่

ต้องบอกว่าสิ่งที่เราได้เห็นคือในบางมุม เราไม่เห็นหรอกเขาเห็นเราตัดสินใจเขาไม่ได้ แล้วในบางมุมความน่ารักของเขาคือเขาอาจจะไม่เห็นก็ได้แต่เขาก็ยินดีที่จะเปิดใจเปิดตาแล้วก็เปิดหัวของเขาที่จะเรียนรู้ในมุมที่เขาไม่เห็นอันนี้ต่างหากที่คือ มันกำลังเป็นความเข้มแข็งของคนสองคนที่เรากำลังเฝ้ามองเขาอยู่ค่ะ
ความจริงความรักเป็นสิ่งที่สวยงามแต่อย่างหลายๆคนอย่างมดดำเป็นคนหนึ่งล่ะที่กลัวความรัก แต่ถ้าวันนี้ เราจะเอาความรัก มาเป็นกำลังใจให้กับเราหรือเราจะเอาความรักมาเป็นทุกข์ให้กับเรา เราชนะใจเราได้มากแค่ไหนแค่นั้นเองฮะไม่มีอะไรจะเก่งเท่ากับการชนะใจตัวเอง ที่เราเลือกที่จะรักหรือเราเลือกที่จะทุกข์ เราต้องกำหนดมัน อืม อืม

เมื่อ หก ปีที่แล้วเธอคนนี้ทำให้ทุกคนทุกบ้านดูทีวี ดูข่าว ถือว่าเป็นเรื่องที่คนพูดถึงหรือว่า Talk of the Town แอนนี่บรูคค่ะ
ช่วงนี้อยู่ดีก็มีกระแสกลับมาซะอย่างนั้นว่าคุณจะต้องไปทำงานเป็นผู้หญิงกลางคืน หาเงินเลี้ยงลูก อือฮึ

ตอนที่อาจารย์ลักษณ์แบบกำลังดังแรกค่ะหนูอธิษฐานจิตเลยนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าเคยมีเวรมีกรรมหรือว่าผูกเวรผูกกรรมด้วยกันมาก่อน
ขอได้เจอบุคคลท่านนี้เพื่อที่จะได้มาดูดวงให้หนูได้ไหม

กรรมกรเคยทำไหม ทำค่ะ
โลกใบนี้มันล่มสลายแล้วใครได้เป็นแฟนหนูเนี่ยรอด ดวงชะตานี้เนี่ย ตนุอลิอลิกุมรักไม่ว่าจะไปดีมันก็อุปสรรค
หนึ่งปีที่ผ่านมาแทบขาดใจตายอึดอัดทุกข์ใจทำความดีไม่ได้ดี
คนที่เราเคยเกื้อกูลไปหาในวันหนึ่งปีที่ผ่านมาไปหาเขาเขาก็ไม่สนใจ
ฟ้าดินเหมือนไม่ปรานีทุกอย่างเหมือนมันได้รับแต่ความอายุติธรรม
อะไรที่ทำให้ลูกได้และทำให้ลูกเนี่ยอยู่และกินและมีชีวิตที่ดีได้ โดยที่ไม่เกี่ยวกับน้ำลายของคนอื่น